คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของสาวไทยที่หายตัวลึกลับที่มาลดีฟ
คือสัปดาห์นึงแล้วอะค่ะตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะว่าหายไปไหน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้างนะคะติดตามข่าวนี้กันหน่อยเพราะว่ามีการแจ้งข่าวกันมาค่ะ
สำหรับกรณีครอบครัวนะคะโพสต์บอกว่าให้ช่วยตามหากิฟต์
หรือว่ากอข้าวเป็นสาวไทยวัยสามสิบปีหายตัวปริศนาที่เมาดีฟ
ขาดการติดต่อไปนานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
พอเช็คไปที่สายการบินแล้วก็ตมก็บอกว่ายังไม่มีการเดินทางออกจากเมาดีฟค่ะ
คนโพสต์คนแรกคือพี่สาวของคุณกอข้าวนี่แหละนะ
ลงข้อความในเฟซบุ๊กบอกให้เพื่อนเนี่ยหรือใครก็ตามที่มี
ข้อมูลของน้องสาวเธอนางสาวคนทวันครองธานิน
ชื่อเล่นกิฟต์หรือกอข้าวช่วยให้เบาะแสหน่อย
สิงหาคมที่ผ่านมาติดต่อน้องไม่ได้เลยน้องไปเที่ยวอยู่เมาดีฟ
บอกว่านางสาวคนทวันวัยสามสิบปีไปเมาดีฟตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาคม
กำหนดกลับคือสิบสิงหาคมแต่ว่าขาดการติดต่อกันไป
เช็คสายการบินก็แล้วตมก็แล้วเขาบอกว่าไม่มีการเช็คเอาท์ออกจากเมาดีฟ
ทางบ้านก็ได้แจ้งความคนหายเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้ครอบครัวก็ได้แต่รอคำตอบจากกงศูนย์ไทยในเมาดีฟที่กำลังช่วยติดตามอยู่นะคะ
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดเลยรู้แค่เธอใช้วีซ่านักท่องเที่ยว
ซึ่งมันอยู่ได้แค่สามสิบวันหรือว่าเดือนเดียวเท่านั้น
โดยเฟซบุ๊คของนางสาวคนทวันหรือว่าคุณกอข้าวเนี่ยมีความเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายคือบ่ายวันที่หกสิงหาคมค่ะ
มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หน้าเฟซบุ๊ค
ซึ่งวันที่หกสิงหาคมคือวันเดียวกับที่ครอบครัวติดต่อไม่ได้เนี่ย
เป็นโพสต์เนี้ย ลามะลิลาขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนพอแต่แบบเป็นมะลิลาเป็นเพลง

แสสุดท้ายก็เป็นคลิปที่เธอโพสต์เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
นี่ค่ะคลิปสุดท้ายคือเธอใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็เดินเล่นอยู่ที่ชายหาดที่มอดีฟ
ครอบครัวก็เป็นกังวลใจแหละขาดการติดต่อไปหนึ่งสัปดาห์แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ประสบเหตุร้ายประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเพราะไม่เคยขาดการติดต่อจากครอบครัวนานขนาดนี้มาก่อนเลย